ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะมอเตอร์ไซค์มากันเป็นสิบคันเลยนะ

โอ้โหทีนี้มันมีเสียงค่ะคุณผู้ชม
ที่จะให้ฟังต่อไปนี้เป็นเสียงบึ้ม
บึ้มอะไรอะลองดูค่ะ
โอ้โห ระเบิดเหรอคุณ

มันดังแบบนี้เสียงดังสนั่นหวั่นไหวไปหมดเลยนะคะ

นักข่าวของเราได้รับเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้านมา
นี่คือที่ชุมชนซอยประปาหนึ่งนะคะ
เขตเทศบาลเมืองมาบตะพุธที่อำเภอเมืองจังหวัดระยอง

คุณนักข่าวมาดูข่าวมาดูแล้วก็มาทำข่าวหน่อยสิ
เนี่ยวัยรุ่นพวกนี้นะออกมาจับกลุ่มบิดมอเตอร์ไซค์มา

เพราะอะไรเขาออกมาประกาศศักดากันเหรอ
ประทัดเอ่ยระเบิดเอ่ยปืนเอ่ย
นี่มาข่มขวัญคู่อริกลางค่ำกลางคืนแบบนี้
แล้วอยากให้ตำรวจมากวดขันหน่อยได้ไหม
นักข่าวของเราค่ะพอได้รับเรื่องร้องเรียนมาแบบนี้แล้วนะ
วันนี้ ลงพื้นที่
เหตุการณ์ที่คุณผู้ชมเห็นแล้วเราก็เปิดกล้องวงจรปิดให้ดู

เขาบอกว่าอ๋อไอ้เสียงบึ้มที่ดังมา
มันมาจากการคือสองกลุ่มเขาทะเลาะวิวาดกัน
กลุ่มวัยรุ่นสองคนขี่มอเตอร์ไซค์

อีกกลุ่มนึงมีมอเตอร์ไซค์เป็นสิบคัน
ขี่ไล่ตามมาแล้วก็มีกระบะสีแดงอีกคันนึง

ทีนี้ตอนที่ไล่ล่าวัยรุ่นสองคนเนี่ยนะ
เขาเอาระเบิดเอาปืนเอาประทัดหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละ

มันก็เลยเป็นเสียงบึ้มบึ้มบึ้มต่อเนื่องแบบนี้
ชาวบ้านเขาก็เลยเอากล้องวงจรปิดอะ
ให้กับนักข่าวได้ดูจะเห็นเลยคุณผู้ชม
นี่เหมือนกับย้อนไปยุคอะไรนะคุณ

เรื่องต้นตอนนี้เขาสอบถามไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจ

ซึ่งนักข่าวของเราเนี่ยก็ถามคุณตำรวจคะคุณตำรวจคะ

ตำรวจบอกแบบนี้อ๋อยังไม่มีใครมาแจ้งความเลยครับ

เดี๋ยวยังไงผมจะดูแลกำชับให้กวดขัน

อย่างคุณยายคนนึงเนี่ยอายุจะแปดสิบแล้วอะค่ะ
แล้วอะเขาบอกว่าโอ้โห วัยรุ่นจ๋า
ยายบอกแบบนี้เลยลองฟังยายหน่อยละกันค่ะคุณยายขอว่าอะไรคะ วัยรุ่นจ้าอย่าทำ
แบบนี้เลยนะ ยายกลัว สงสารยายเถอะนะใช่ไหม จ้ะ ถึงยายจะหัวเราะแต่ในใจมันหวั่นจริงๆคุณผู้ชมหัวเราะไปแบบนั้นแหละ
แต่ถ้าเกิดว่ากลางค่ำกลางคืนมันมีแบบนี้อีกนอนอยู่แล้วบึ้มเนี่ยตกใจ เออ น่ากลัวนะฮะ ครับ